มาดูเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทั้งโลกต้องตื่นตกใจกันอีกครั้ง
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ด้วยมีภาพข่าวนะคะ
ช่วยตัวประกันกองกำลังฝ่ายความมั่นคงเข้าตรวจสอบ
เพื่อเตรียมส่งตัวประกันบางส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือ
ที่ถูกผู้ก่อการร้ายบุกโจมตีจับแขกผู้เข้าพัก
แล้วก็พนักงานเป็นตัวประกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนนะคะ

ก็มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน
ซึ่งทางการก็กำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นะคะ
คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติมาลีได้เปิดเผยว่า
ของประเทศมาลีสิ้นสุดลงแล้วในเวลา ห้าทุ่มตรงเวลาประเทศไทย
โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่หน่วยจู่โจมพิเศษของมาลี
ใช้เวลานานกว่า เจ็ด ชั่วโมง ในการที่จะช่วยตัวประกันกว่า แปดสิบ คน
ก่อนที่จะเปิดฉากปะทะกับผู้ก่อเหตุภายในโรงแรม
แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จค่ะ
ล่าสุดนายอิบราฮิมโคบากาประธานาธิบดีของมาลีก็ระบุว่า
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุครั้งนี้ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ก่อเหตุรวมอยู่ด้วยอีกสองคนค่ะ
และเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ให้แน่ใจว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้รับความปลอดภัย
ประธานาธิบดีของมาลีได้สั่งประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศเป็นเวลา สิบ วันด้วยกัน
เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ในการควบคุมสถานการณ์
รวมถึงประกาศไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นเวลาอีกสามวันค่ะ
มีรายงานนะคะว่าขณะเกิดเหตุมีผู้เข้าพักโรงแรมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
พนักงานอีก สามสิบ คน ซึ่งในจำนวนนี้เป็นชาวอินเดีย ยี่สิบ คน แล้วก็เป็นชาวจีน สิบ คนค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะสำนักข่าวซินหัวของจีนก็ยืนยันว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นประกอบไปด้วยชาวจีนสามคน
ฝรั่งเศสหนึ่งคนแล้วก็ชาวอเมริกันอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งกองกำลังแห่งสหประชาชนก็ระบุว่า เห็นร่างผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบเจ็ดศพ
ซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตจากสหประชาชาติก็ยังคงขัดแย้งกับแถลงการของรัฐบาลมาลีอยู่นะคะ
โดยจำนวนผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ สถานีโทรทัศน์อัลจาซีราก็รายงานอ้างการให้สัมภาษณ์ของพนักงานโรงแรม ว่าน่าจะมีประมาณ สิบ คน
และทั้งหมดก็เดินทางมาที่โรงแรมโดยรถยนต์ที่มีป้ายทะเบียนสำหรับใช้ในการทูตด้วยค่ะ
ล่าสุดมีกลุ่มอัลมูราบิตุลออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
แต่ทางการยังไม่ยืนยันนะคะว่าคำกล่าวอ้างนี้เป็นความจริงหรือไม่
ซึ่งกลุ่มอัลมูราบิตุลนี้ก็เป็นกลุ่มติดอาวุธที่เคยก่อเหตุยิงถล่ม
แล้วก็จับตัวประกันที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่งในมาลีมาแล้วเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็ระบุตัวตนได้ว่าคือฮัสนาไอบูลาเซนอายุ ยี่สิบหก ปี
โดยก่อนหน้านี้มีรายงานค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย

แล้วก็เป็นญาติกับนายอับเดลฮามิตอาบาอูด
ตัวการสำคัญในการวางแผนวินาศกรรมปารีส
ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
กระทบเป็นวงกว้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปารีสนี้
ตอนนี้เบลเยียมเพิ่งจะประกาศยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับสูงสุดเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการยกระดับประกาศรักษาความปลอดภัยในหลายประเทศเหมือนกันนะคะ